ลงให้ประชาชนไปฉีดวัคซีน

แต่สิ่งเหล่านี้จากการที่ผมลงพื้นที่ไป
ประชาชนไม่ได้อยากได้สิ่งของเหล่านี้เป็นแรงจูงใจ
แต่เขาอยากได้หลักประกันด้านสุขภาพ
ฉีดแล้วฉันจะไม่แพ้ฉันจะไม่เป็นอะไร
ถ้าทำประกันเรื่องของการแพ้วัคซีนให้
คนเหล่านี้ชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่าฉันพร้อมจะไปฉีด
เพราะทุกคนก็อยากมีภูมิคุ้มกันเหมือนกัน
ติดตามในช่วงทัศนัยไปทุกที่ครับ

เพราะว่าเป็นกระตุ้นให้
จากการที่รัฐบาลได้ประกาศให้การฉีดวัคซีนเป็นวามระแห่งชาติ
และต้องปูพรมฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั่วประเทศ

แต่ก็ดูเหมือนว่าจำนวนของผู้ลงทะเบียนยังน้อยกว่าที่คาด
พยายามหาของรางวัลมาแจกให้กับผู้ที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีน

ไม่ว่าจะเป็นเงินสดทองคำหรือแม้แต่วัว
ก็ยังมีการนำมาจับฉลากแจกให้กับประชาชน
ลงพื้นที่ของทีมข่าวทัศนัยไปทุกที่กลับพบว่า
ของรางวัลเหล่านี้ไม่สามารถสร้างแรงจูงใจให้กับประชาชนส่วนใหญ่ได้เลยแม้แต่น้อย
แต่สิ่งเดียวที่จะทำให้ตัดสินใจได้ว่าจะฉีดวัคซีนหรือไม่

อย่างคุณป้าท่านนี้ตัดสินใจลงทะเบียนฉีดวัคซีนไปแล้ว
เพราะอยากมีชีวิตอยู่กับลูกหลานไปให้ได้นานที่สุด
ป้าไม่เอาหรอกของอะสุขภาพดีกว่าใช่จริงไม่เอา ไม่รู้สิของก็คิดว่าไม่ไม่ เป็นความคิดของป้าเนาะ สำคัญที่ตัวเราสุขภาพให้ดี ทำไมถึงคิดอย่างนั้น
อยู่ไปนานอยู่กับลูกหลานไปนาน
ป้าก็พูดยากเนอะว่าเขาจะคิดแบบป้าไหมใช่ไหม
เพราะแต่ละคนคิดไม่เหมือนกัน
คือบางคนก็อย่างที่บอกเขาก็กลัว

เพราะว่ามันจะได้ทำให้
สมมุติฉีดแล้วทำให้สบายใจว่าโอ้เราก็ฉีดแล้วเนอะอย่างนี้
คิดแบบนั้นไงป้าก็ไปจูงใจใครไม่ได้เนอะ

เช่นเดียวกันกับคุณป้าขายขนมท่านนี้
บอกกับผมว่ายังไม่อยากจะฉีดวัคซีน
เพราะกลัวผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้น
แต่หากรัฐบาลจะทำประกันการแพ้วัคซีนให้กับประชาชนฟรีทุกคน
ก็อาจจะขอลองคิดดูใหม่
ยังไม่แน่ใจเห็นเขาตายก็ยังไม่แน่ใจ
ดูข่าวใช่ก็กลัวไว้ก่อน
แต่ก็บางทีก็ขีดนะแต่ก็กลัว
ก็เราไม่ได้เป็นไรแล้วไปขีดเราตายเราซื้อ

เราต้องทำมาหากินไง
ลูกกำลังจะเรียนมหาลัย
คุณผู้ชมครับอาชีพคนค้าขายทั่วไป
อย่างคุณป้าคนนี้หรือว่าคนที่ทำอาชีพหาเช้ากินค่ำทั่วไป
การตัดสินใจในการที่จะไปฉีดวัคซีน

แต่ว่าพวกเขาเหล่านี้ต้องการหลักประกัน

ว่าฉีดไปแล้วจะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพครับ

ยังมีกลุ่มผู้สูงอายุอีกจำนวนมาก

โทรศัพท์มือถือที่มีอยู่ก็เป็นรุ่นเก่า
ไม่สามารถโหลดแอปเพื่อทำการลงทะเบียนเองได้

ก็อาจจะลองเสี่ยงฉีดดู

ประชาชนยังมีความกังวลเรื่องผลข้างเคียง

แต่หากรัฐบาลสามารถสร้างหลักประกัน
ด้านสุขภาพให้กับประชาชนได้
ความพยายามในการหยุดเชื้อโควิดสิบเก้า

ก็คงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
ทัศนัยไปทุกที่รายงาน